คือประเด็นผู้ชายเสื้อกันฝนสีชมพูแล้วก็มีประเด็นว่าเป็นเป็นมือปืนเนี่ยนะคะ
ก็ตอนนี้เป็นรายละเอียดในสำนวนการสอบสวน
คนที่ใส่ชุดสีชมพูเนี่ยอยู่ในกลุ่ม กาดของผู้ชุมนุม
ได้ค่ะ เรียนเรียนถามแล้วก็ท่านรองตอบแค่ไหนแค่นั้นนะคะ
คือในเสื้อชมพูที่เอามาใช้กันในโซเชียลมีเดียมันมีมันเหมือนมีอยู่สองคน

คะ เอ่อชมพูที่เราเห็นตามภาพก็ในนั้นก็เห็นคนเดียวนะฮะ

ที่คนบอกว่าคนนึงเสื้อกันฝนชมพูอีกคนนึงเสื้อกันหนาวชมพูเนี่ย
คือตกลงมีกี่คนคะตำรวจแน่ใจยังคะ
ก็ในภาพที่เราเห็นตามที่ปรากฏตามสื่อเนี่ยก็จะมีอยู่คนเดียวครับ
ทีนี้เรียนถามในกรณีในกรณีคนที่น่าจะชัดที่สุดแล้วคาดว่าน่าจะเป็นมือยิงนะคะ
ที่ท่านรองให้สัมภาษณ์กับนักข่าวว่าอยู่ทางฝั่งราศดรเนี่ยนะคะ
คำถามคือผู้ชายคนนั้นตำรวจรู้ตัวแล้วสอบเขาแล้วหรือยังคะ ก็ตอนนี้อยู่ระหว่างการสืบสวน
ทีนี้ถ้าถ้าท่านรองดูจากภาพเนี่ยในมือเขาถืออะไรคะ
คงจะเห็นกันแต่ในในภาพเป็นทุกคนเห็นตามนั้นอยู่แล้วนะครับ ค่ะในมือเขาถืออาวุธอะไรคะ ก็ คงเป็นเป็นเป็นเป็นรายละเอียดในสำนวน
การสอบสวนนะฮะก็ขออนุญาต สงวนเอาไว้สักนิดหนึ่งแล้วกัน นะครับ ตอน ตอนนี้พยานหลักฐานนี้ได้เข้าเข้าสู่สำนวนการสอบสวนแล้วนะ ได้ ค่ะได้ค่ะท่านรองมีมีค่ะมีมีพยานที่มีพยานที่ได้ยินเสียง
ปืนหรือว่าเสียงอาวุธหรือได้ยินเสียงอะไรตามท่าที่เขาทำไหมคะ ก็เอ่ออย่างเรียนคุณจอมขวัญแล้วนะครับคื

และสามารถที่นำสู่เข้าสำนวนการสอบสวนเพราะเข้าสู่ระบบการสอบสวนเนี่ย
การสอบสวนจะเป็นความลับนะครับ ค่ะ เราจะไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้ ค่ะงั้นเรียนเรียนเรียน
ไม่ถามถึงเขาแล้วนะคะขอขอคำถามสุดท้ายนิดเดียวค่ะ
ท่านรองเวลาหมดแล้วก็คือว่าถ้าท่านั้นคือท่าของคนที่ถืออาวุธ

ว่าตอนนี้มันเข้าสู่ระบบการสอบสวนแล้วนะครับ
ก็เดี๋ยวคงเมื่อผลการสอบสวนเป็นประการใด
ก็คงจะ สามารถเปิดเผยได้เท่าที่เปิดเผย ได้ค่ะ ได้ค่ะ